เดินทางไปที่ศรีสะเกดบ้านข่อยเอง
ฮัลลาฮัลลาฮัลลาฮันนี่
ฮัลลาฮัลลาฮัลลาฮันนี่เออ
พูดมาถึงแม่ฮันนี่ขนาดนี้คุณผู้ชมค่ะ
คือน้องยูกิหายทองคำเนี่ยเขาไปไหว้ที่ศาลแม่ฮันนี่
ที่ศรีสะเกดพร้อมครอบครัวนะคะ
และที่สำคัญมีตัวเลขมาฝากด้วยจ้าเอาล่ะ
เมื่อวานนี้ระหว่างทางก่อนจะไปทำการแสดงคอนเสิร์ตที่กาลสิน
ได้พากันแวะไหว้ขอพรกันที่ศาลของแม่ฮันนี่ศรีอีสาน
พอน้องยูกิและพ่อแม่มาถึงก็ซื้อพวงมาลัยสีแดงมาไหว้เลย
แม่ฮันนี่คุณผู้ชมค่ะไหว้ก็เสร็จสับปุ๊บเลย
ก็ได้ถวายเสียงให้กับแม่ได้ฟังด้วย
น้องยูกิขออะไรกับแม่ฮันนี่เป็นพิเศษหรือเปล่า

คุณพ่อบอกว่าขอให้เดินทางปลอดภัย
ขอให้ประสบความสำเร็จมีงานปังหมันหมาละกันเด้อ
จริงเขางานปังมากอยู่แล้วนะจ๊ะ

และจะบอกว่านี่เป็นครั้งที่สามนะที่มาหาแม่ฮันนี่ที่ศาล
ไหนมาถึงที่ก็ขอโชคลาภกับแม่ฮันนี่สักหน่อยแล้วกัน
หนึ่งเจ็ดสี่เนี่ยน้องยูกิเนี่ยเป็นคนล้วงเองเลยนะคะยังไงก็
ทุกคนนั้นเห็งปังข่าวแรกเราก็เริ่มเลย
สี่เก้าแปดสอง แล้วอะสามวันติดแล้วนะที่เห็นแปดสองสองแปด
เลขนี้มันวนไปวนมานะคุณผู้ชมนะไปต่อกันเลยค่ะกับลูกทุ่งสาวดอกแคร์ท็อปไลน์ค่ะ
คนนี้ก็มีงานคอนเสิร์ตที่วัดเมื่อไหร่แล้วก็เข้าไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาเลิกเอาชัยก่อนทุกครั้งเลยค่ะ
รอบนี้ค่ะพี่ดอกแคร์นะคะก็ไปงานทอดกฐินสามัคคีค่ะที่วัดเทพนรรัตน์จังหวัดสมุทรสาครนะไม่พลาดจับทำบุญก่อน
เต็มคาราเบลไปเลยนะคะไหว้แบบสะสมบุญแบบเต็มพิกัดทั้งไหว้ขอพรหลวงพ่ออู่เงินนะคะแล้วก็ปิดทองพระให้หลวงพ่อพรมน้ำมนต์ด้วย

เลขที่เสี่ยงมาได้ก็คือ
มองเกือบไม่เห็นแต่ว่าเราใช้สายตาของนักเสี่ยงโชคอย่างเรา
ยังไงก็มองเห็น เออ ค่ะ หนึ่ง ศูนย์เนาะ
คุณผู้ชมค่ะส่วนคนนี้ต้องบอกว่าโอ้
แทบจะไม่ใช่นักร้องแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะแทบจะเป็นนางรำท่านหนึ่งแล้ว
สำหรับพี่แคนดี้รากแก่นเพราะอะไรเดินสายรำถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบรัว
ล่าสุดขึ้นไปแอวเมืองเหนือเลยเจ้า ทำไมมันปุ๊ดมันแป๊ดขึ้นมาเหรอ
ไปปึ้นขึ้นไปแอวเวียงเหนือไปกันที่ลำปูนหรือว่าลำพูนค่ะ
ด้วยรถยนต์ป้ายทะเบียนชกชปปแปดศูนย์หกแปด
กรุงเทพมหานครอ้าวพี่แคนดี้เนี่ยฝากย้ำมาเลยนะคะว่า
พี่แคนดี้เนี่ยเดินทางโดยรถยนต์ป้ายทะเบียนชกชปปแปดศูนย์หกแปด
บอกแล้วนะจะหาว่าไม่บอกนะคะ ไปในครั้งนี้เนี่ยพี่แคนดี้บอกว่า
รำถวายปู่พญานาคที่สถานธรรมดอยม่อนรือศรีนารอดที่นี่ดังมากเลยนะ
แคนดี้บอกว่าช่วงที่รำเนี่ยมีความรู้สึกว่าเหมือนกับพ่อปู่พาไปที่แห่งหนึ่ง
ที่รู้สึกเย็นสบายร่มเย็นมากคล้ายกับพ่อปู่มาอวยพรให้เธอคิด
ทำสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จแล้วดูท่าทางการรำนะ
คล้ายกับเหมือนงูเลื้อยไปเลื้อยมาอะไรแบบนี้หลายคนจะเห็นพี่แคนดี้
ร่ายรำเป็นแบบนี้ตลอด พี่แคนดี้นี่เขาเป็นคนแบบตัวอ่อนช้อยมากนะ
ตอนที่เคยได้พูดคุยกับพี่แคนดี้เนี่ยพี่แคนดี้เคยบอกว่าเวลารำเนี่ย
ท่าทางมันออกมาเองด้วยคุณผู้ชม ใช่เคยเห็นพี่แคนดี้ครั้งหนึ่งเหมือนน้ำตาคลอด้วยอะ
อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ